คุณผู้ชมมางานนี้ดีกว่ามาดูคุณเจนนี่ค่ะ
กลับมาแล้วนะคะละครจะออนวันที่หนึ่งธันวา

นี่ต้องบอกว่าช็อตเด็ดคนดังคนกรี๊ดสนั่นเลยนะคะ

เจนนี่ก็มาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงงานวันเกิดเนี่ย

โชว์เสร็จปุ๊บนะคะก็มาเปิดใจกับพี่นักข่าวเนี่ยค่ะ
ถึงงานวันเกิดครบรอบสามขวบของลูกสาวน้องโนล่า
เจนนี่ก็จัดงานเล็กยกเค้กไปให้ลงคลิปน่ารักนะคะ

ก็จะมีลูกคนที่สองหรือเปล่าบอกว่าไม่มีแล้ว
คุยกับสามีไม่มีมีคนเดียวนี่แหละค่ะ
ส่วนอนาคตนะคะหากลูกจะเดินตามรอยคุณแม่เป็นดาราก็ไม่ติด

ชอบเต้นเพลงพี่หญิงลี
คิดซิคิดซิคาปูชิโน

มีแต่อยากเต้นอยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นดาวตลกดาวตลกอะไรอย่างนี้

แต่ว่าชอบเพลงคาเฟอีนมาก
ถ้าเปิดเพลงนี้เขาจะเต้นได้แบบเต้นดีมาก
แม่ก็เลยบอกหนูมาถูกทางลูก

ยืนยันยังโสดค่ะพร้อมพูดถึงข่าวท้อโดทาวน์นะคะ

แซวนะคะว่าเอ้ามีน่าล่ะตอนถ่ายละครด้วยกัน

ต้นหอมยืมเงินหนึ่งแสนไปช้อปปิ้ง

ต้นหอมบอกโอ้ยพี่มันเรื่องจริงคืนตังค์ไปแล้ว

โทรไปยืมเงินสดสองล้าน
บอยก็ยังใจอ่อนยอมโอนให้ด้วยนะ

แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะ อืม ผู้ชายหน้าตาดีหมดไปอีกคนนึงเนาะก็ยินดีกับน้องเออถึงว่านายชอบมองเราในกองอะเพราะว่าเรานะเหมือนใบเฟิร์นนี่เอง มันกลัวไม่ได้คืนที่มันโพสต์อะที่คุณบอยเขาโพสต์อะเขากลัวไม่ได้คืนเคยแกล้งยืมเงินสองล้าน ถามว่าจะซื้อรถนี่แหละถามว่ามีไหมเขาก็ให้นะเอาจริงหอมชอบแกล้งเขา
ชอบแกล้งเขาแต่ไอ้แสนนึงไม่มีจริง